ยังจำกันได้ไหมฮะคดีของลาลาเบลพริตตี้สาววัย ยี่สิบห้า ปีนะฮะ
นางสาวธิติมานรพันธ์พิพัฒน์นะครับซึ่งเธอไปรับงานเอ็นเตอร์เทน
ที่บ้านพักหลังหนึ่งย่านบางบัวทองที่เราเรียกว่าแก๊งโซฟาแดงนะฮะ
กันยายนแล้วเธอก็ถูกพริตตี้หนุ่มชื่อว่านายน้ำอุ่น
ที่ไปร่วมงานปาร์ตี้ในบ้านนั้นด้วย พาตัวออกไปนะฮะ
ก่อนที่จะไปเสียชีวิตในคอนโดของนายน้ำอุ่นในห้องของนายน้ำอุ่น
ย่านตลาดพลูนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเจ็ดกันยายน
โซฟาแดงที่บ้านหลังนั้นก็ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วนะได้ประกันตัวออกมา
ต้องติดกำไรเอาไว้ในการติดตามตัว
ส่วนนายน้ำอุ่นถูกแจ้งข้อหาเหมือนกัน
เนี่ยในน้ำอุ่นยังถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำนะฮะยังไม่ได้ประกันตัวตั้งแต่วันนั้นนะครับ
ทางญาติของลาลาเบลเนี่ย ติดใจเรื่องของผลการชนะสูตรพลิกศพครั้งแรกของพริตตี้สาวลาลาเบลนะฮะ
เพราะว่าต้องการให้คลายข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสารพิษสารเสพติดในร่างกายสารพันธุกรรมร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าถูกทำร้าย
ล่าสุดนะครับมีผลการชันสูตรศพครั้งที่สองของนางสาวทิติมาหรือว่าลาลาเบลออกมาแล้วนะครับ
ซึ่งผลออกมาระบุว่าในร่างกายนั้น มีแอลกอฮอล์ในร่างกายมากเกินไปนะฮะแต่ว่าครั้งนี้ ไม่ได้เปิดเผยว่าเท่าไหร่
แต่ครั้งแรกที่ตรวจสอบก็คือ สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พบว่ามีอวัยวะเพศฉีกขาด
ซึ่งจะตรงกับสำนวนที่ระบุว่าถูกยุให้ดื่มแต่ไม่มีการเสพสารยาเสพติดหรือกินยาเสียสาว
แต่ที่ค่อนข้างแน่ก็คือมีร่องรอยของการ ถูกล่วงละเมิดทางเพศมีอวัยวะเพศร่องรอยฉีกขาด
โดยเฉพาะในตัวนายน้ำอุ่นแล้วก็แก๊งปาร์ตี้ที่บ้านพักย่านบางบัวทองนะฮะ
การชนะสูตรรอบสองก็มีแพทย์จากหลายสถาบันมาร่วมชนะสูตรนะครับและญาติก็ไม่ติดใจแล้วนะครับ
ก็ได้รับศพไปเพื่อจะไปบำเพ็ญกุศลต่อนะครับวันนี้ทนายความแล้วก็แม่รวมทั้งแฟนของลาลาเบลนะครับไปรับอ่า อ่า
ไปที่สำนักงานอายการเขตธนบุรีนะครับหารือเรื่องสำนวนคดีหลังได้รับผลชนะสูตรรอบสอง
เดี๋ยวลองฟังทางทนายความนะครับที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะฮะ
สิ่งที่พบนะครับสิ่งที่พบเนี่ยมันมีแอลกอฮอล์นะครับ
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีสารอย่างอื่น
มันอาจจะมีแต่สลายหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ระยะความคงตัวของสารแต่ละชนิด
ต้องอธิบายว่าสารเคมีแต่ละชนิดระยะการอยู่ในร่างกายไม่เท่ากันนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตรวจมาโอเคอันนี้มีผลแอลกอฮอล์
แต่เราไม่ได้ใช้ผลทางวิทยาศาสตร์อย่างเดียว
เวลาสารท่านพิจารณาท่านก็จะใช้พยานหลักฐาน
ทั้งพยานบุคคลพยานแวดล้อมแล้วก็พยานทางนิติวิทยาศาสตร์เข้าประกอบกัน
ส่วนแม่กับแฟนของลาลาเบลนะครับบอกว่าก็พอใจกับผลชนะสูตรรอบสองนะครับ
ไม่ติดใจนะฮะจะไม่ให้ผ่าชนะสูตรรอบสามอะไรอีกแล้วนะครับ
พรุ่งนี้ห้าธันวาจะไปติดต่อขอรับศพลาลาเบลเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดสแก่งามย่านบางขุนเทียนกรุงเทพ
กำหนดทำบุญวันที่หกธันวาคมและจะชาปนกิจศพเจ็ดธันวาคมเลยนะฮะ
แม่บอกว่าลาลาเบลเนี่ยมาเข้าฝันแม่บอกเป็นห่วงลูกสาว
ก็เลยทำบุญแล้วก็บอกไปว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะดูแลให้
ส่วนแฟนนุ่มนะครับบอกว่า
ที่สุดแล้วไม่ว่าผลการตัดสินทางคดีจะออกมาอย่างไรก็ยอมรับได้
แต่ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีอย่างเต็มที่
และให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของผู้สูญเสียด้วย
ก็เดี๋ยวจะชาปนกิจศพน้องแล้ว
เพราะว่าไม่แล้วค่ะก็เท่านี้แหละ
ก็สบายใจขึ้นในระดับหนึ่งครับ
ว่าออกมาก็โอเคครับ

หรือว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
ไม่มีแล้วครับรอบรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วครับ
ก็ว่าเดี๋ยววันเสาร์นี้ก็จะชาปนกิจน้องแล้วครับ

เพราะว่าก็ยังมีผมดูแลให้อยู่
มีเพื่อนเขาดูแลให้อยู่ก็ไม่ต้องห่วงครับ

ส่วนแก๊งบ้านบางบัวทองเจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้
ก็คือนายนาธีสถิตพงศ์สถาพรหรือในตีนะ
ตำรวจสนบุคโลแจ้งข้อหาไว้เรื่องสนับสนุน
อนาจารย์นวงเหนียวกักขังผู้อื่นทำให้ถึงแก่ความตาย

แต่ต้องติดกำไรอีเอ็มที่ข้อเท้าไว้
ในการติดตามตัวให้อยู่ในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ
ในตีบอกว่า ขอต่อสู้คดีต่อมั่นใจว่าพวกเขาเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรผิดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ
สนับสนุนในน้ำอุ่นนัดแนะจัดแจง
ให้ในน้ำอุ่นพาลาลาเบลออกจากงานปาร์ตี้ไป
เขาก็เสียใจที่ลาลาเบลเสียชีวิตอยากไปร่วมงานศพ
แต่ก็ยังเกรงอยู่ว่าถ้าไปแล้วจะปลอดภัยหรือไม่
จะมองว่ากลุ่มของพวกเขาเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้
คือใจจริงๆอะอยากไปนะเรื่องเนี้ยอยากไปก็เออ ก็คนมันเคยเห็นหน้ากันนะง่ายๆเลยก็อยากไปนะแต่ว่าไปแล้วกลัวมีปัญหาเราเราเลยเริ่มที่ว่า อืม save ตัวเองก่อนดีกว่า ไว้ให้แบบมันอะไรแล้วเราไปเคารพทีหลังมันก็ยังไม่สายไงเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าผลสุดท้ายเราไม่ได้ทำอะไรไง เออก็มัน
เป็นเรื่องที่แบบว่า มันก็ให้ทางนู้นเขาแจ้งมาดีกว่า เพราะเราก็พร้อมสู้อยู่แล้ว
ก็จะชาปนกิจศพเจ็ดธันวาคมนี้นะฮะลาลาเบล